ก่อนที่จะเล่าถามคุณผู้ชม
ถามหนุ่มที่ร่างกายกำยำทั้งสองท่าน

อยากให้เห็นสีหน้าของสองหนุ่ม

แล้วคุณต้องไปใช้ชีวิตเพียงลำพัง

โรงพยาบาลฮอสพิเทลโรงพยาบาลสนาม
คุณจะรู้สึกยังไงจิตใจคุณจะห่อเหี่ยวไหม
คือห่อเหี่ยวตั้งแต่ติดแล้ว
แล้วก็ไม่รู้ว่าอีกสิบสี่วันหรือว่าจนกว่าจะหายเนี่ย

มันก็จะใจเสียหน่อย
ไม่รู้ว่าร่างกายเรามันจะแข็งแรงมากพอไหม
ไปข้างหน้าจะไปเจออะไรบ้างอะไรแบบนี้
อยากให้ดูน้องคนหนึ่งเด็กผู้ชาย

คุณพ่อเนี่ยโพสต์ภาพนี้ค่ะคุณผู้ชม
ไม่ได้บอกอายุด้วยเมื่อสักครู่เนี่ยพยายามหาว่าน้องอายุเท่าไหร่

ว่าคุณพ่อรสรินจากไทยรัฐทีวี

ทำไมน้องจิตใจแข็งแกร่งดังภูผา

น้องภูผาอายุไม่น่าจะถึงสิบขวบ
ดูจากรูปภัณฑ์สันธารน้องตัวนิดนึงอะนะ
ดูจากรูปร่างน้องน้องแกร่งมาก
ถือข้าวของแบบนี้เดินขึ้นรถพยาบาลคนเดียว

คือโอเคเห็นภาพขึ้นรถพยาบาลอะ

น้องบอกว่าพ่อ หนูไปอยู่ได้คนเดียว
เล่นกับน้องแทนหนูด้วยนะพ่อไม่ต้องเป็นห่วง
แล้วสิ่งที่ก๊อฟยังไม่หมด
คุณฟังประโยคนี้ก่อนน้ำตาคุณตกมากกว่านี้
น้องภูผาตอนที่กำลังจะก้าวเท้าขึ้นรถตู้คันนี้
ของโรงพยาบาลหันมาถามพ่อว่า
พ่อทำไมไม่มีใครกอดหนูเลย

นี่ขนาดไม่ใช่เป็นพ่อเป็นแม่นะน้ำตาจะไหลนะ
คือน้องไร้เดียงสาจริงน้องคงไม่รู้ว่า
โรคนี้มันติดจากการสัมผัสอะพี่เบิร์ต
ใช่ไหมคะเพราะปกติเนี่ยเวลาน้องอยู่ในครอบครัว
น้องก็จะกอดกันเล่นกันกับคุณพ่อคุณแม่

น้องภูผาเป็นเด็กชาวจังหวัดนครพนมนะคะ

จังหวะที่ ถ้าเป็นดิฉันนะเป็นเป็นพ่อเป็นแม่โอ้โห
ใจเสียลูกชายจะต้องไปอยู่คนเดียว
คำถามเยอะเลยแหละในหัว
แต่ต้องบอกว่าน้องภูผาเนี่ยแข็งแกร่งมากเข้มแข็งมาก
ไม่มีงอแงเลยนะคะเดินขึ้นรถโรงพยาบาลเพียงลำพัง
แล้วก็ยังให้กำลังใจคนในบ้านอีกด้วย

น้องหันมาให้กำลังใจคนในบ้าน
คนเป็นพ่อโพสต์เล่าเรื่องราวบอกว่าเป็นนาทีที่รู้สึกบีบหัวใจที่สุดอีกครั้งหนึ่งในชีวิตก็ว่าได้กลับกลายเป็นว่าลูกต้องมาให้กำลังใจคนในบ้านบอกพ่อว่าพ่อไม่
ต้องดูแลหนูขนาดนี้ก็ได้ก็คือลักษณะพ่อไม่ต้องห่วง
หนูไม่เป็นไรหรอกพ่อหนูฝากเล่นกับน้องแทนหนูด้วยนะ
อย่าตีน้องนะน้องของน้องภูผา
ชื่อว่าน้องต้นกล้าน้องคนเล็กนะคะ
แล้วน้องภูผาบอกน้องต้นกล้าพี่ไปก่อนนะ
ถ้าพี่หายพี่จะกลับมากอดมาฟัด
ภูผาเด็กผู้ชายที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีสำหรับดิฉันนะ เออ
คือคำถามท้ายที่สุดแล้วที่ทำให้หลายคนถึงกับน้ำตาซึม
อย่างที่บอกไปจังหวะที่ภูผาจะก้าวขึ้นไปในรถตู้คันนั้น
ภูผาหันมาถามพ่อพ่อบอกว่าถามพ่อว่า
ทำไมไม่มีใครกอดหนูเลยอะพ่อพ่อก็เลยตอบไปว่า
อันนี้พ่อโพสต์นะคะเราต้องทำเพื่อสังคมนะลูก
ไม่มีใครเกลียดหนูเลยนี่พ่อโพสต์ค่ะ
หลังจากที่เรื่องนี้ถูกตีแผ่ออกไปนะคะชาวเน็ตสะเทือนใจมาก
ที่เด็กชายตัวเล็กต้องติดเชื้อแล้วก็อยู่ห่างจากครอบครัวคนเดียวนะคะ
แต่หลายคนก็ชื่นชมหัวใจของน้องภูผาที่แกร่งดังภูผาจริงนะคะ
ชื่นชมแล้วก็หลายคนบอกว่าสู้เด้อ
แล้วก็รีบหายรีบกลับมามาเล่นกับน้องมาเล่นกับครอบครัว

มีคุณผู้ชมให้ข้อมูลบอกว่าน้องอยู่นครปฐม
อ้าวเหรอนี่นะครับน้องอยู่ในครอบครมแต่ก็ไม่รู้น้องไปติดมาจากใครเนอะ
เด็กอาจติดกันได้กับการเล่นอะไรแบบนี้นะ